กินเหล้าแบบว่าวันหนึ่งสามสี่ขวด

สวยเรามีตังค์

เพราะธรรมะทำให้คุณอาการดีขึ้นหรือเปล่า

ทำให้เราเห็นอดีตชาติของตัวเอง

ลูกขอดินที่นี่กลับบ้านได้ไหม
ลูกอยากได้ดินในสมัยที่พระพุทธเจ้าเหยียบ

กายหายไปหมดเลยเหลือแต่จิตอย่างเดียว
แล้วเห็นชัดมากคือเราเป็นพญานาค

เลื้อยแล้วก็ลงไปในถ้ำตรงนั้นลอยลงไปข้างล่างเลย